เราพาไปดูจอมปลวกที่อยู่บนหลักกิโล

แล้วก็มีคนขอโชคขอลาบไป
ถูกโชคได้ลาบมาแก้บนกันไปเยอะแยะมากมาย
แต่ล่าสุดน่าเสียดายค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าจอมปลวกมีสภาพแบบนี้ค่ะ
อันนี้เล่าย้อนให้ดูก่อนนะคุณผู้ชมใครจำได้เราเล่ากันไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
ภาพเก่าอันนี้คือจอมปลวกเนี่ยขึ้นอยู่บริเวณริมถนนหลวงหมายเลขสามสิบสามเส้นทับน้ำป่าโมก
หมู่สี่ตำบลโรงช้างอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง ครับ
แล้วจอมปลวกนี้ขนาดใหญ่มากคุณเห็นไหม
สูงกว่าสองเมตรเลยมีผ้าสามสีผูกไว้บริเวณยอดด้วยนะคะ
แล้วก็ประดับไปด้วยสร้อยมุกคือสวยงามมากแล้วก็มีของเส้นไหว้ทั้งน้ำแดงมะพร้าวอ่อน
พวงมาลัยถูกเทียนจากคนที่ได้โชคได้ลาบมากราบไหว้เนี่ยนะ
แล้วก็ถูกรางวัลเขาก็มาแก้บนก็ว่ากันไปอืม
คุณค่ะแต่ล่าสุดอย่างที่บอกค่ะว่าจอมปลวก แล้วก็หลักกิโล
ถูกทำลายไปแล้วสภาพเป็นแบบนี้

เหลือแต่พื้นที่ราบเรียบเลยอะ
ถ้าไม่รู้นี่คือไม่ทราบเลยว่ามันมีสิ่งนี้มาก่อนเนี่ยนะ
บริเวณพงหญ้าริมถนนเนี่ย
มีจอมปลวกขนาดใหญ่ล้มอยู่อะคุณ
คือจอมปลวกที่ถูกทุบทำลายไปล้มอยู่เห็นไหมเนี่ยหลัก
หลักกิโลเมตรก็ตกอยู่ใกล้กันแบบนี้

ส่วนผ้าแพร่สามสีสร้อยมุกที่อยู่บริเวณจอมปลวกก็คือหายไปหมดเลย
ส่วนของเส้นสังเวยจำนวนมากทูบเทียนเนี่ยก็ไม่พบร่องรอยเลย
ชาวบ้านที่เขาเดินทางมาขอโชคขอลาบเขาตกใจเหมือนกันนะ
แล้วก็ผิดหวังแล้วแบบหลายคนก็บอกเซ็งอะ
มาถึงแล้วเจอสภาพแบบนี้เขาเสียดายเขาว่าอย่างนี้
เพราะว่าบรรดาแบบคนที่ชื่นชอบในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอะเนาะ

เขาก็หวังว่าจะมาขอโชคขอลาบแต่มาถึงแล้วเจอแบบนี้
บอกว่าเสียใจแล้วก็เสียดายมาก
แต่แต่แต่เขายังไม่ได้หมดหวังกันง่ายนะคะ
เพราะบริเวณที่จอมปลวกล้มลงไป

มีคนตาดีเห็นร่องรอยคล้าย คล้ายคล้ายอะไรดิฉันก็ไม่รู้
แต่เขาบอกว่างานนี้เขาไม่พลาดหรอก
เขาจะไม่พลาดเขาจะไปเสี่ยงดวงในงวดต่อไป
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โชคใหญ่ต้องเป็นของฉัน
เอาเป็นว่าดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณจริงเลยนะ

เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะ

ค่ะก็ยังคงอึ้งอยู่ว่าอยู่ดี